ทำเป็นเพลงตอนเล็กไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้า
ทำไมทำหน้าแปลกใจขนาดนั้นพี่ร้องเพลง

โจอี้บอยแล้วผมจะโยงเข้าข่าวนี้ยังไง
คือคุณยายเจ้าของหอพักท่านหนึ่งฮะ
ท่านบอกว่าหนูหนูอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว
เพราะหนูเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนนะต้องไปอยู่ที่อื่น

ถึงไล่หนูออกจากหอเพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด
พูดไม่ได้ ทำไมพูดถึงทำไมพูดไม่ได้
ไปคุยกันโรงพักก็ได้เพราะว่าสัญญาหนูอะหนึ่งปีแล้ว

หนูออกจากหอ ไอ้หนูอย่างนี้นะหนู หนูออกก็แล้วกัน วันที่
เพราะอะไรคะหนูทำอะไรผิดคะ
ยายไม่ชอบเด็กที่ไม่มีการมีงานไม่
ชอบเด็กที่ไม่ไม่เรียนหนังสือไม่อะไรแล้วมา หนูเรียน
ยายอาจจะไม่เข้าใจนะพี่เบิร์ต
ว่าสถานการณ์ตอนนี้เขาเรียนออนไลน์กันนะ
ก็ทำไมก๊อฟเรียนออนไลน์แล้วก๊อฟไม่ไปโรงเรียนนะ

คือคือยายแกถ้าเกิดว่าในคลิปมีเนี่ย
จะเห็นว่ายายเนี่ยพอน้องตอบไว้
ก็ตอนนี้เขาเรียนออนไลน์กันไงมันมีโควิดไง
ยายก็ย้อนกลับไปเมื่อก่อนหนูก็ไม่ไปเรียนเหมือนกัน
ผมอ่านข่าวนี้ไปผมอมยิ้มไปนะคุณผู้ชมลองฟังดู
คลิปนี้เนี่ยนักศึกษาผู้หญิงคนนี้อยู่พิษโลกนะ
กำลังคุยกับคุณยายเจ้าของหอพักท่านนี้ที่เห็นอยู่นะฮะ
คือคุณยายไล่ออกจากหอบอกว่าก็หนูไม่เรียนหนังสือ
ทั้งที่น้องบอกว่าก็หนูเรียนเสาร์อาทิตย์
แล้วช่วงนี้มันมีโควิดเขาเรียนออนไลน์
แต่คุณยายเจ้าของหอยืนยันบอกว่าให้ออกอย่างเดียว
ตัวน้องถามว่าหนูผิดอะไรยายก็ตอบวนไปวนมา
แบบที่ปุ้ยกับก๊อฟเล่าไปด้วยนะ
เมื่อกี้บอกว่าก็ยายไม่ชอบเด็กไม่มีการมีงานทำ
แล้วไม่ชอบเด็กที่ไม่เรียนหนังสือ
แล้วประโยคนึงยายพูดประโยคนี้ด้วยไม่ชอบเด็กที่ร่อนไปร่อนมา
เออใช่นี่แหละฮะคือคุณยายก็บอกว่า
หนูเรียนออนไลน์ชี้แจงคุณยายอีกนะ
คุณยายก็บอกว่าก็เรียนออนไลน์ก็ไม่เห็นเคยไปเรียน
อ้าว เออ เอาล่ะสิ อมยิ้มยังคุณผู้ชมฮะ
คือคุณยายก็ยืนยันให้น้องออกให้ได้

เพราะว่าตอนนี้มีคนมาวางมาจำแล้ว
ว่าคุณยายพร้อมมากเออนะฮะ
หลังจากนั้นก็มีเสียงแฟนของนักศึกษาผู้หญิงคนนี้นะ
ออกพูดออกมาในฐานะคนกลาง
โดยบอกยายบอกว่าน้องเขามีสัญญาอยู่

เรียกน้องนักศึกษาผู้หญิงไปคุยแบบกระซิบกระซาบส่วนตัว
ก็บอกก็หนูไม่ตั้งใจเรียนเที่ยวเก่งนะเราอะนะฮะ
น้องก็ถามกลับไปเที่ยวเก่งยังไง
คุณยายก็บอกอย่าพูดเสียงดังไม่อายแฟนหรือไง
น้องก็บอกว่าจะอายทำไมแฟนหนูก็รู้
เออก็ไปด้วยกันเนี่ย
แล้วยายยังบอกแบบที่น้องปุ้ยบอกบอกว่า
ยายไม่ชอบอะคนร่อนไปร่อนมาเนี่ยนะฮะ
คือคือหมายถึงไปเที่ยวนะคุณผู้ชมนะ

เพราะอยากให้ได้แต่คนที่ตั้งใจเรียนคนมีหน้าที่การงานเนี่ย

ยายที่หนูต้องแต่งตัวสวยหวือหวาหวือหวา
ออกไปตอนเย็นหนูไปช่วยพี่ขายของ

หลังจากน้องนักศึกษาเอาคลิปนี้มาโพสต์นะครับก็มี
เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นะฮะกันเยอะทีเดียวนะครับ
ก็แต่ล่าสุดเห็นบอกว่าน้องนักศึกษาเนี่ย
เขาโพสต์ล่าสุดแล้วนะคือไอ้ออกอะออกได้
แต่สัญญามันยังไม่ครบไงคืออยากอยู่ให้ครบ

ก็เห็นว่าจะมีการคืนมะจงมะจำกันเขาบอก
หลังนะยายก็ทำป้ายติดหน้าห่อนะ
ใครจะพักต้องไปเรียนทุกวันต้องเกรดเท่านี้อะไรแบบนี้นะ
ต้องมีคุณสมบัติชัดเจนเลยนะคะต้องระบุถึงแบบนั้น
แล้วก็คุณสมบัติดอกจันทร์ไว้เลยห้ามร่อนไปร่อนมา
ไม่หรอกไม่หรอกอันนี้ผมขออนุญาตคุณยายนะ
คือผมคงเดาว่าคุณยายเห็นทำงานไม่เรียน
เดี๋ยวจะมีค่ามีตังค์จ่ายค่าหอหรือเปล่า

ผมเดาคือไอ้คนเช่ามันก็คิดอย่างหนึ่งนะ
แต่ว่าอันนี้ก็อย่างที่บอกผมอ่านไปผมก็อมยิ้มไป

แต่ถ้าเกิดว่าพูดในแง่ของกฎหมายจะมาใช้เหตุผลนี้คือไม่ได้
ต้องไปดูตามสัญญาที่ทำไว้ว่าระบุว่ายังไงนะคะ